ใช่ค่ะที่เชียงใหม่นี่นะคะโอ้โหก็ถือว่าคึกคักพอสมควรนะคะ
มีคุณยายคนหนึ่งอายุแปดสิบสองตื่นแต่ตีห้าออกจากบ้านแต่ตีห้าเลยคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
มารอฉีดวัคซีนยายบอกยายไม่กลัวนี่เป็นบรรยากาศที่เชียงใหม่นะคะ
ซึ่งคุณยายวัย แปดสิบสอง ปีก็คือคุณยายทองเหรียญชัยคำล่าเนี่ยนะคะ
มารอฉีดวัคซีนนี้ชูสองนิ้วสู้ตายด้วยนะคะ
ซึ่งคุณยายบอกว่าไม่กลัวการฉีดวัคซีน
แล้วบรรยากาศของที่เชียงใหม่ก็ถือว่าคึกคักค่ะ

ผู้สูงอายุที่เชียงใหม่หลายคนเลยตื่นแต่เช้า

จุดตรงนี้คือจุดฉีดวัคซีนแห่งที่สองของโรงพยาบาลนครพิง
ฉีดกันที่อาคารนิทัศกาลอุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ
วันนี้จะฉีดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป
กับกลุ่มผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังนะคะ
วันนี้เขาต้องมีการจัดทั้งบุคลากรนะ

ที่ต้องอำนวยความสะดวกให้ผู้สูงอายุและผู้ป่วยด้วยนะคุณนะ
ปกติถ้าเราเป็นกลุ่มทั่วไปกลุ่มเสี่ยงอะไรอย่างนี้
ก็เข้าไปฉีดได้เลยเพราะเราแข็งแรงกว่า
แต่ผู้สูงอายุท่านอาจจะต้องมีเก้าอี้รถเข็นมีผู้ติดตามมีอะไรอย่างนี้ครับ

บางคนต้องคอยช่วยพยุงต้องพาเดินต้องเข็นรถเข็นมา
ก็จะมีสถานที่ให้กับคนที่เป็นญาติพาผู้ป่วยมาด้วยนะคะ

เราไปคุยกับคุณยายทองเหรียญที่มาเข้าคิวรอตั้งแต่เช้า
บอกว่าให้หลานมาส่งที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลย
คุณยายก็บอกว่าตั้งใจมาฉีดวัคซีนไม่กลัวเลย
แล้วก็อยากฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง
แล้วคุณยายนะฝากไปบอกถึงเพื่อนผู้สูงอายุคนอื่นด้วย

ชูสองนิ้วหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จนะคะ
ทีนี้ทางด้านผอโรงพยาบาลนครพิงอย่างคุณหมอวรเชษเตชรักษ์
บอกว่าวันนี้นะมีคนที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีน
ที่จุดอุทยานหลวงราชพฤกษ์เอาไว้ สองพัน กว่าคน
แล้วก็ที่โรงพยาบาลนครพิงอีก ห้าร้อยถึงหกร้อย คน
คนที่ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อม
ก็เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มแรกสามพันคน
ตั้งเป้าฉีดวัคซีนให้ได้นะคะชั่วโมงละสามร้อยคน
ก็น่าจะเสร็จประมาณช่วงสี่โมงเย็น
รวมถึงจุดที่เป็นพื้นที่ห่างไกลค่ะคุณผู้ชม

อย่างผู้ว่าเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์เนี่ยนะคะ

แล้วก็ไปที่ตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อย
จุดตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่ห่างไกลที่สุดของเชียงใหม่
ผู้ว่าจะไปตรวจเยี่ยมจะไปให้กำลังใจ
กับประชาชนที่ฉีดวัคซีนในพื้นที่ด้วยนะคะ

กับทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ฟิตเหมือนกัน

ส่วนที่กาลสินนะครับทางผู้ว่ากาลสิน

ก็เป็นประธานในการเปิดงานปูพรมฉีดวัคซีน

ฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ
ที่ห้องประชุมแปดสิบพันศาสารากลางหลังเก่า

แล้วก็มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรค
ประมาณ สองแสนสี่หมื่น คนอันนี้ของจังหวัดนะฮะ
ซึ่งวันนี้ เจ็ด มิถุนายนนะครับจังหวัดกรสิน
จำนวน สามพันหกร้อย โดสเหมือนกับจังหวัดอื่นเลย
ซึ่งก็จะมีการเร่งการฉีดวัคซีน

หากได้รับการจัดสรรมาอย่างต่อเนื่อง
นะครับนี่เป็นบรรยากาศบางจังหวัด
เรามีบรรยากาศของการฉีดวัคซีนให้คุณผู้ชมได้ดู
เพราะวันนี้เป็นข่าวใหญ่ประเด็นใหญ่แล้ว